วันสำคัญของคนทั้งคู่นะครับอย่าว่าแต่ฝ่ายหญิงเลย
สำคัญเหมือนกันแหละสำหรับฝ่ายชาย
แต่งงานเก็บตังค์กันมาสิบสองปีครับโดนออร์แกไนท์เท
งานจะจัดเช้าเนี่ย ตีสองครึ่งโดนเทครับคุณผู้ชมฮะ
คือเกือบล่มอะ ญาติญาติต้องมาช่วยกันอ้าว
ใครทำอะไรได้ทำใครจัดดอกไม้ได้จัดใครทำแก๊กดอปได้
ใครใครทำอะไรได้ทำนะครับล่าสุดเนี่ยเขาไปแจ้งความเรียกค่าเสียหาย
หนึ่งแสนบาทจากออร์แกไนท์แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ
น้องเจ้าสาวขออภัยครับน้องสาวของเจ้าบ่าว โพสต์ไว้ในโซเชียลมีเดีย
หลังจากพี่ชายถูกออร์แกไนท์เจ้าดังในจังหวัดนครสวรรค์
เทงานแต่งเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนถึงก่อนถึงเวลางานก็แล้วกัน
วันงานไหมเพราะมันเข้าวันงานแล้ว ฮะห้ามีนาคมที่ผ่านมา ใจร้ายมากจริง
คุณวราพร ฟังนะฟังนะ เจ้าบ่าวโทรติดต่อออร์แกไน ค่ะ
ตั้งแต่ห้าทุ่มออร์แกไนท์บอกว่าโอ้กำลังเดินทางไม่ต้องห่วง
เที่ยงคืนครึ่งนะเที่ยงคืนครึ่งก็ยังมาไม่ถึง
อ้างว่าไปเอาดอกไม้ที่ลาดยาวอำเภอลาดยาวแล้วก็ไปเอาของแถวหนองเบน
ซึ่งมันอยู่คนละทางไงคุณผู้ชมใครอยู่นครสวรรค์น่าจะรู้
เจ้าสาวโทรไปบ้างแต่ออร์แกไนท์ก็อ้างว่าไปเอาของที่พยุหะ
ก็คืออำเภอพยุหะคีรีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์แล้วนะ
มาทันเวลาแน่นอนบอกกับเจ้าสาวสุดท้ายโทรไปคราวนี้ไม่รับแล้วครับ
ไม่รับแล้วแชทก็ไม่ตอบเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาทราบภายหลัง
บอกออร์แกไนท์รับงานซ้อนแล้วไปจัดงานแต่งให้อีกงานหนึ่ง
ทำให้งานแต่งครั้งนี้นะครั้งเดียวของชีวิตทั้งคู่เนี่ยเกือบจะล่ม
ไม่มีรูปพรีเวดดิ้งมาโชว์เขาพวงมาลัยคล้องคอเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็อยู่กับ organize นะครับ
ญาติพี่น้องก็เลยช่วยกันทำฉากนะครับที่จะลดน้ำสัง
วาดเขียนกันเองใส่กระดาษร้อยปอนด์ลงสีน้ำ ฟังดูเหมือนน่ารักแต่น้ำตาริน
แม่ของเจ้าสาวบอกว่าเจ้าบ่าวเป็นครูอยู่ลาดยาวเนี่ยส่วนเจ้าสาวก็เป็นครูเหมือนกันอยู่อำเภอเมือง
ว่าจ้างออร์แกไนซ์เจ้านี้เป็นเงินห้าหมื่นบาทจ่ายเงินหมดแล้ว
แต่โดนเทมันน่าโมโหมากแม่บอกญาติพี่น้องเสียใจกันหมดสงสารเจ้าสาวมากเก็บเงินแต่งงานมาสิบสองปี
เจ้าสาวไม่อยากให้เป็นข่าวแต่แม่เจ็บปวดขอพูดแทนหัวใจหน่อยแทนหัวใจของคนเป็นแม่หน่อย
มือไหว้รับไหว้กันเนี่ยเราเสียดายเขาว่าอย่างนี้

แล้วมันเก็บเงินเก็บทอง โดยที่ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินใครมาแต่งของมัน
แล้วทำไมต้องทำลายงานแต่งเขาอย่างนี้ถามดิ
เสียใจไหมเราโคตรเสียใจกับลูกเลยนะจะบอกให้เนี่ยทุกคนเนี่ยพี่น้องที่

คนดีทั้งคู่เนี่ยไม่น่าทำลูกเราเลยอะ มาฟังพี่สาวบ้างพี่สาวของเจ้า
สาวเล่าบอกว่าเงินห้าหมื่นกว่าจะเก็บมาแต่งงานได้ไม่ใช่น้อยนะ แต่น้องสาวก็ยังจิต

เขาซะอีกนะยอมให้คนไหนยอม
ออร์แกไนท์ผ่อนเงินคืนให้แทนที่จะจ่ายมาก้อนเดียว
แต่บอกว่าอย่าไปหลอกใครอีกนะ
นะครับผมไม่ได้พูดนะทางครอบครัวเขาพูด
เจ้าสาวผู้เสียหายเปิดใจบ้างโอ้ต้องฟังต้องฟังบอกขอเก็บตัวก่อนไม่
จะเปิดเผยอะไรมากเพราะกลัวจะถูกฟ้องนะครับ

แสนบาทให้จ่ายสามงวดด้วยงวดแรก สามหมื่น
นัดจ่ายวันที่สิบสามมีนาคมนี้ที่โรงพัก

ทยอยจ่ายคืนจนครบหนึ่งแสนบาท

รายงานข่าวบอกยอมรับผิดทุกอย่างนะ
แล้วกำลังหาเงินมาคืนเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวครับ